ไอจะต้องรับเข้ามาดูแลคดีนี้หรือเปล่า
ผมกำลังพูดถึงคดีที่ก่อนหน้านี้มีชายพิการถูกกลุ่มวัยรุ่น
รุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดทนายความของชายพิการนั้น
ได้เข้าร้องต่อสนชบอกว่าอยากให้คดีนี้เนี่ย

เพราะว่าล่าสุดพบข้อมูลว่าตำรวจนครบาลโชคชัย
เตรียมจะพลิกสำนวนด้วยการตั้งข้อหาแค่ทะเลาวิวาสนะครับ

ทนายความคดีชายพิการพ่อค้าขายขนมปัง
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
เดินทางเข้าร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับคดีต่อ
คณะกรรมธิการสังคมกิจการเด็กเยาวชนและสตรี
ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส
สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชครับ
โดยทนายความพูดหลังจากที่ให้ข้อมูลบอกว่า
มาร้องเรียนขอให้โอนสำนวนสอบสวนคดีดังกล่าว
จากพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
โดยไม่อยากให้กองปราบปรามเป็นผู้รับผิดชอบแทน

รวมทั้งขณะนี้นะครับมีกระแสข่าวแว่วมาว่า
พนักงานสอบสวนสนโชคชัยอาจจะทำคดีนี้ให้เป็นเพียงแค่การทะเลาะวิวาท
ในลักษณะอ้างเป็นการป้องกันตัวและบันดาลโทษะ
เหมือนที่ผู้ต้องหาคนหนึ่งในคดีเคยพูดเอาไว้
ซึ่งถ้าหากว่าตำรวจคิดจะทำนี่คือทนายความบอกนะครับ
ขอให้คิดใหม่ เพราะเชื่อว่าประชาชนคงไม่ให้อภัยครับ
ด้านคุณหญิงทรงสุดายอดมณีรองประธานคณะกรรมาธิการสังคม
ของสนชนั้นก็พูดหลังจากที่เชิญครอบครัวผู้เสียชีวิต
และทนายความมาให้ข้อมูลโดยบอกว่าในสัปดาห์หน้า
จะเชิญพนักงานสอบสวนสนโชคชัยมาให้ข้อมูล
เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไป
ส่วนจะโอนคดีไปให้ ดี เอส ไอ ดูแลตามข้อเรียกร้อง
ของครอบครัวผู้สูญชีวิตหรือไม่นั้น
เรื่องนี้เนี่ยต้องหารือกันอีกครั้งครับ